ตำรวจที่กระบี่ครับโดนคนหลอนยาแกงฮะพี่ก๊อฟพี่น้ำแข็ง
คนหลอนยาโทรไปแจ้งบอกเนี่ยพี่ตำรวจมีคนยิงกันตายนะ เอ้า
ศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งครับรับแจ้งว่ามีคนยิงกันตายในบ้านเลขที่สองแปดสาม
หมู่สองตำบลโคกหารอำเภอเขาพนมก็เลยประสานตำรวจสภเขาพนม
ไปดูหน่อยไปตรวจสอบที่เกิดเหตุหน่อย ไปถึงปรากฏว่าคุณผู้ชม
ไม่มีคนตาย ไม่มีใครยิงกันฮะ
นี่เป็นบ้านเลขที่สองแปดสามครับ ตำรวจพอไปถึงเอ้า
ไม่มีคนยิงกันไม่มีคนตายเอายังไงดีโทรกลับไปยังคนแจ้งอีกครั้งหนึ่ง
คนแจ้งเนี่ยชื่อว่านายบรรลุหลานวงอายุห้าสิบปี
เลยลองถามว่าคุณบรรลุเหตุมันเกิดที่ไหน เขาบอกว่าไง
คราวนี้คุณบรรลุบอกเหตุเกิดที่บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์สอง
ไปอีกจุดหนึ่งไปเจอกับนายบรรลุคนโทรแจ้งนี่แหละฮะอยู่ในอาการพูดจาวกไปวนมา แล้วแล้วเดี๋ยวไปที่บ้านเจอบรรลุแล้วมีคน
สอบถามอะไรก็ตอบไม่ค่อยรู้เรื่องเลย ตำรวจก็เลยถามว่าคุณบรรลุ
อาจจะเย็นเย็นนะคนถูกยิงอะเสียชีวิตที่ไหน อืม
ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน ระหว่างนั้นเองชาวบ้านรู้ข่าวว่าเอาละ
มีคนแจ้งคนยิงตายขอไปดูซะหน่อยใครตายใครยิง
ไปถึงตำรวจก็เลยลองถามชาวบ้านดูจนมาทราบว่า
สรุปไม่มีใครตายครับคุณผู้ชมไม่มีใครยิงกันด้วย
นายบรรลุเนี่ยหลอนยาแล้วก็โทรไปป่วนตำรวจ
ตำรวจก็เลยคุมตัวนายบรรลุไปที่สภ.เขาพนม
อ้าวซวยเลยทีนี้คุณบรรลุโดนแจ้งข้อหาครับ
โดนดำเนินคดีในฐานแจ้งความเท็จต่อเจ้าพนักงาน

ใช่แล้วพี่น้ำแข็งเดี๋ยวโดนตรวจหาสารเสพติดแน่นอนครับ
ถ้าเจอนะถ้าม่วงนะโดนอีกข้อหาครับ
เหตุการณ์นี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่า
แม้แต่ตัวท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่
ท่านไปเองเลย ไปที่จุดเกิดเหตุจะไปตรวจสอบไง โอ้โห
เนื่องจากว่าเข้ารักษณะเหตุอุกชะกันร้ายแรง
แต่ยังไปไม่ถึงครับท่านยังไปไม่ถึงโอโชคดี

ท่านท่านไม่ต้องมาแล้วเดี๋ยวรถกลับเลย

พอผู้ใต้บังคับบัญชาแจ้งว่าเป็นแค่เหตุโทรป่วนครับ
ท่านก็เลยกลับไปแล้วก็ฝากเตือนว่า
ทุกวันนี้นะกำลังพลของตำรวจ
กำลังพลของกู้ภัยเนี่ยทำงานหนักอยู่แล้ว ค่ะ
กลั่นแกล้งหรือว่าคึกขนองเป็นสิ่งไม่ควรกระทำ

เพราะว่าตัวผู้แจ้งเองมีความผิดตามกฎหมายด้วยคุณผู้ชม

ก็คิดดูสิช่วงสงกรานตำรวจได้หยุดไหมล่ะ

ให้ประชาชนตามถนนหนทางต่างด้วย
แต่บรรลุนี่ไม่รอดนะบรรลุนี่โดนข้อหาไปแล้ว
มันรู้อยู่ดีไม่ว่าดีนะรู้